สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์หรรษาก็อัปเดตข่าวบันเทิงกันสักหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
กับเราสองสาวนะคะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะจากเหตุการณ์เมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ที่หลายคนให้ความสนใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองรวมไปถึงทั่วโลกเลยนะ
กับเหตุการณ์ที่น้องสิบสามหมูป่าไปติดอยู่ในถ้ำหลวงนั่นเองค่ะ
หลายคนให้ความสนใจถึงในเรื่องของน้ำจิตน้ำใจแล้วก็ความช่วยเหลือในกรณีนี้นั่นเองค่ะ
แล้วก็ท้ายที่สุดนี่แหละค่ะนำมาเป็นภาพยนตร์เรื่องราวชีวิต สิบสาม หมูป่าติดถ้ำหลวง
เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการสื่อสร้างสรรค์กรณีถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยให้สิทธิ์ประเทศไหนมาก่อนเลย
มูลค่าการลงทุนเห็นว่าการสร้างภาพยนตร์หมูป่าครั้งนี้เนี่ย
จะใช้มาตรฐานเทียบเท่ากับภาพยนตร์ฮอลลีวูด
และน้องสิบสามหมูป่าเห็นบอกว่าได้ร่วมแสดงด้วย
เพราะฉะนั้นจะได้ค่าตัวตกเฉลี่ยนะ
เขาวิเคราะห์กันมาแบบตัวเลขเบาก่อนแล้วกัน

หลังจากนี้จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการสร้าง
แล้วก็ถ่ายทำต่อไปนั่นเองค่ะ
ก็ต้องดูแล้วกันนะคะว่าจะมีการดำเนินเรื่องราว
แล้วก็ถ่ายทอดมาในรูปแบบไหนนั่นเองค่ะ